เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้
คุยกันเรื่องการเมืองไทยกันหน่อยนะครับ ว่ากันว่าหลัง
เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้านะฮะยี่สิบสี่มีนาคมหกหกวาระของสภา
ก็จะหมดลงยังไงต้องมีการเลือกตั้งครั้งใหม่ หรือถ้ามีการ
ยุบสภาก่อนอาจจะมาเร็วขึ้นกว่าเดิมก็ได้ แล้วก็ทำท่าจะ
ข้นขึ้นจริงนะครับอย่างเมื่อวานนี้มีข่าวว่าพลเอกประยุทธ์
นายมนตรี แจ้งกับทางบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรบอกจะไม่อยู่กับทาง
พลังประชารัฐแล้วจะไปอยู่กับอีกพักนึงละที่เขาเตรียมการกัน
ไว้จริงไม่จริงอย่างไรวันนี้บิ๊กตู่ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ
แต่อนาคตทางการเมืองไทยณจากนี้ไปเนี่ยจะเข้มข้นไหมแล้ว
ทิศทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้คุยกันเรื่อง
นี้หน่อย คอการเมืองมาคุยกัน ไม่ใช่คอการเมืองก็ยิ่งต้อง
ฟังนะฮะ เปิดปากกับภาคภูมิวันนี้นะครับร่วมกันแสดงความ
เห็นพูดคุยกันได้ทางเพจไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวีแล้วก็
นะครับท่านผู้ชมครับเป็นอาจารย์ทางรัฐศาสตร์ทั้งสองท่านนะฮะจะมาวิเคราะห์ทาง
การเมืองกันนะครับท่านแรกครับผู้ช่วยศาสตราอาจารย์ดรวัน
วิชิตบุญโปร่งท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ จากมหาวิทยาลัย
รังสิตนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับรองศาสตราอาจารย์ดรยุทธพร
อิสระชัย ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัย
ธรรมาธิราชสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ครับการ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมืองไทยหลังเอเป็ก ไม่รู้จะเข้มข้นจริงหรือเปล่า อาจารย์
ยังไงเข้มข้นกันหรือเปล่าเนี่ย เอาอย่างนี้ก่อน อาจารย์
คิดว่าหลังเอเป็กเนี่ยทิศทางทางการเมืองไทยเนี่ยมันจะ
เป็นยังไงต่อ อาจารย์ยุทธพรก่อนก็ได้ฮะ คือหลังการประชุมเอเปกเนี่ย
ต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองแน่นอนนะครับ
เพียงแต่ว่าจะในลักษณะไหนเท่านั้นเองนะจะเป็นการยุบ
สภานะครับหรือว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของพรรคการเมือง
ต่างๆนะการเตรียมจัดทัพรับศึกเลือกตั้งเนี่ยมีอยู่
แล้วนะครับแล้วก็ที่หลายคนจับตามองนั้นก็คือการเปิดตัว
ตรงนี้ก็คือจุดที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับการเมืองหลังเอเปก
เพราะว่าในการประชุมเอเป็กครั้งนี้ต้องบอกว่ามันมีทั้งมิติในเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ
แล้วก็มิติทั้งการเมืองภายในประเทศด้วยนะการเมืองระหว่างประเทศก็จะเป็นการแสดงบทบาทท่านนายกต่อเวทีโลก
อะไรต่างๆก็ว่าไปส่วนในการเมืองภายในประเทศนั้นเนี่ย พลเอกประยุทธ์เองวางยุทธศาสตร์นะครับ
สำหรับการที่จะให้ท่านนั้นเนี่ยเป็นตัวเลือกทางการเมือง และเอเปกจะเป็นแรงส่งท่านเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไป
ในช่วงที่มีกรณีเรื่องแปดปีนายกนะในช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันก็มีข้อวิจารณ์นะครับคุณอุ๋ยครับ
เกี่ยวกับเรื่องว่าพลเอกประยุทธ์นั้นหมดเวลาแล้วนะครับการเมืองก้าวข้ามพลเอกประยุทธ์ไปแล้ว
บทบาทท่าทีพลเอกประวิตรเข้ามาแทนนะหรือแม้กระทั่งมีผู้คนในพลังประชารัฐเนี่ยที่บอกว่า
อยากจะสนับสนุนพลเอกประวิตรเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกคนต่อไป นะ อ่า
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเหมือนกับบทบาทของพลเอกประยุทธ์ลงไปเยอะนะ
แต่ว่าพอหลังการประชุมเอเป็กตรงนี้มันเป็นแรงส่งที่ทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นกลับเข้าสู่เวทีการเมืองอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลังจากนี้อีกไม่นานจะมีการเปิดตัว
นะว่าท่านจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคไหนอย่างไรจะไปอยู่ตรงไหนแน่นอนนะครับ
ถามว่าท่านจะวางมือการเมืองไหมตอบได้เลยว่าไม่
และผมคิดว่าท่านจะเดินหน้าต่อด้วยเพราะถ้าท่านจะไม่คิดเดินหน้าต่อการเมืองนะครับ
ท่านตัดสินใจลาออกหรือยุบสภาไปตั้งแต่ก่อนเรื่องของนายกแปดปีจะเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยไปแล้ว
นะแต่การที่ท่านตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัย นะและยิ่งวินิจฉัยออกมาแล้วมันชัดเจนว่านับไปได้ถึงปีหกแปดครับ
ก็แสดงว่าท่านเดินหน้าต่อการเมืองแน่นอน

ทำไมเขาถึงมองกันว่าการเมืองไทยมันจะเข้มข้น
ก็เวลามันงวดเข้ามานะครับที่รัฐบาลจะอยู่ครบเทอมนะครับ
คือวันสุดท้ายการครบวาระของรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ย
ดังนั้นห่วงเวลา สามสี่ เดือนจากนี้คือเป็นห่วงเวลาที่นักการเมืองจะต้องตัดสินใจโดยเร็วพลัน
โดยเฉพาะผู้นำทางการเมือง อย่างที่ท่านอาจารย์ยุทธพรเกริ่นเมื่อสักครู่นี้
โดยเฉพาะว่าใครจะจัดตั้งพรรคการเมืองหรือใครจะประกาศ
คุณสมบัติตัวเองว่าดีพอที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับ
จะไปที่ทางการถามถึงอนาคตของพลเอกประยุทธ์นะครับว่าจะเอายังไง
ว่าจะดำเนินการกิจกรรมพรรคการเมืองกับพลังประชารัฐต่อไป
หรือจะไปรวมไทยสร้างชาติ ใช่ไหมครับ อืม
ถ้าถ้ามองหลายทิศทางก็ดูแนวโน้มจากกระแสข่าวหรือแหล่งข่าวที่กระพือออกไปเนี่ย
มีแนวโน้มว่าทั้งคืออะไรจะด้วยยุทธศาสตร์แยกกันตีแล้วไปรวมกันเดินอะไรต่างๆเนี่ย
ก็เป็นไปได้ทั้งสิ้นแต่ที่นี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมองว่า
ในยามที่ณขณะนี้จนตั้งแต่เมื่อวานแม้กระทั่งวันนี้หรืออีกหลายวันข้างหน้าเนี่ย
คิดว่าพลเอกประยุทธ์ก็คงยังจะไม่ตอบอะไร คืออย่างนี้คุณภาคภูมิผมมองว่า
พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรเองเนี่ย หลายคนบอกท่านมาเล่นการเมือง
แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถสลัดหลุดพ้นไปได้คือความเป็นนักการทหาร
หากท่านจะมองสนามเลือกตั้งเนี่ยเหมือนสนามรบอย่างเงี้ย
ผมมองพยายามคิดถอดรหัสว่าสองคนนี้อาจจะคิดนะครับ
เรื่องยุทธศาสตร์หรือคัมภีร์อ่านเล่มเดียวกัน
แต่วิธีการตอบโจทย์เพื่อให้ได้ชัยชนะอาจจะไม่เหมือนกัน

อย่างเช่นว่ากรณีว่าพลเอกประยุทธ์อาจจะมองว่าภาวะตอนนี้
หากว่าท่านจะเปิดตัวรวมไทยสร้างชาติเนี่ยยังไม่ถึงเวลา
ภาษาหลักการสงครามทางทหารเขาเรียกว่าวิธียุทธวิธีการออมกำลัง

อมกำลังหมายความว่าภาวะณขณะนี้กระแสความนิยมของตัวเอง

ในหลายตัดภาคใต้ออกไปใช่ไหมครับ
ดังนั้นการออมกำลังที่นี้คือรอหลายคนอาจจะบอกว่าเป็นยุทธวิธีช้อนปลาในอ่างเพื่อน
รอสสจากพลังประชารัฐจากประชาธิปัตย์ไหลเข้าไปรวมที่รวมไทยสร้างชาตินะครับ
หมายความว่าณเวลาขาดนี้ยังไม่ถึงเวลาที่สุกสุกงอมพอเนี่ย
รอคำสบประมาทว่าเฮ้ยรวมไทยสร้างชาติตั้งมาแล้วเนี่ย
จะถึงหรือเปล่ายี่สิบห้าเสียงเนี่ยไหวไหมแต่ถ้ามีสสเขตเพียงพอ
แล้วกระแสที่คุณประยุทธ์เชื่อมั่นว่า ปีกลมฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ย
พัดหวนออกไปจากพลังประชารัฐไปที่รวมไทยสร้างชาติล่ะอะไรจะเกิดขึ้น
นั่นคือการตอบโจทย์ของพลเอกประยุทธ์ที่อาจจะมอง วิธีการแบบนี้ครับ
แล้วก็ไปอยู่ในทฤษฎีหลักการสงครามคือการรวมกำลังในบั้นปลายสุดท้ายก็คือ
พลังประชารัฐได้สักหกสิบบวกบวกเนี่ย ก็คล้ายๆกับการเลือกตั้งปีหกสองที่พลังประชารัฐอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเสียงต้นๆ เช่นเดียวกันครับของพลเอกประวิตรอาจจะมองว่าภาวะแบบนี้คือภาวะการออมกำลังตัวเองเหมือนกันรู้สึกภาวะ แย่เหมือนกัน มีแต่คนไหลอ
แต่ การที่คุณประยุทธ์ออกไปได้นะครับคือประกาศจุดยืนอะไรต่างๆเนี่ย
แม้ว่าที่คุณวีรกรคำประกอบชงว่าท่านมาเป็นรองนายกก็ได้นะอย่างเงี้ย
ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าคุณประยุทธ์คงไม่เล่นเกมนี้
เพียงแต่ว่าการแง้มประตูบานหนึ่งออกไปเนี่ยเพื่อนำไปสู่การเปิดกว้าง
การอ้าแขนรับกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเข้ามา คือภาพที่ผ่านมาเนี่ย ครับ
พลังประชารัฐไม่มีภาพสสเข้ามาในตัวเองเลยนะครับ
หมายถึงว่าการจะเข้ามีแต่คน ไหลออกไปจะย้ายไปทำพรรคการเมืองอื่น
ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยใช่ไหมครับ
คือเขาต้องการภาพว่าให้มันมีภาพมีความเคลื่อนไหวของเติมน้ำเข้ามาดีกว่าเลือดไหลออกไป
คืออาจารย์อย่างนี้ ถ้าถ้าเกิดว่าเขากำลังจะรอว่าอาจจะถึงจังหวะเวลาที่จะเหมาะสมเมื่อไหร่ในการที่จะเปิดตัว
วันนี้บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์นักข่าวไปถามที่ทำเนียบมีประชุมคอรมอก็ก็ไม่ได้ตอบนะฮะยังไม่ได้ตอบคำถาม
แล้วเวลาที่เหมาะสมมันคือตอนไหนที่ ที่เขาควรจะเปิดตัวกันว่าเราจะมีพรรคนี้
เราจะไปเป็นแคนดิเดตของเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคนี้มันมันต้องเป็นช่วงเวลาไหนถึงจะเหมาะสม
คือถ้ามองจากมุมของพลเอกประยุทธ์นะครับ ผมว่าก่อนปีใหม่หรือไม่ก็หลังปีใหม่นิดหน่อยนี่แหละไม่นานหลัง
อย่างช้าก็หลังปีใหม่นิดหน่อย ไม่นานหลังจากนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าหลังจากนี้ไปนานเนี่ย
โดยเฉพาะตัวเรื่องการเมืองของคั่วอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะมันก็อาจจะค่อยเลือนหายไปครั้งหนึ่ง
แล้วมันก็จะมีสถานการณ์การเมืองต่างๆที่เข้ามาก็ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือจังหวะโอกาสนะครับที่จะมีการเปิดตัว
แล้วก็การเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาอีกระยะหนึ่งนะครับในการที่ต้องขับเคลื่อนปัจจัยแวดล้อมอื่นๆในการเลือกตั้งด้วย
เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไงก็ตามผมเชื่อว่าอาจจะไม่นานเราคงได้เห็นว่าพลเอกประยุทธ์จะไปอยู่ตรงไหน
มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งระหว่างสองปอนะ
คือสองปเนี่ยก็ยังคงมีมิตรภาพอันดีอยู่ด้วยกันนั่นแหละ
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นจากโครงสร้างภายในของพลังประชารัฐ
และโดยเพราะวันนี้พลังประชารัฐมีสองทีมใหญ่
คือทีมลุงตู่กับทีมลุงป้อม
ทีมเนี่ยดูจะทำงานกันไปต่อเนี่ยได้ยากลำบากละ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากโดยโครงสร้างตรงนี้ก็เป็นเงื่อนไขประการหนึ่ง
ที่ทำให้จะต้องมีการแตกออกไปเป็นอีกพัก
และเงื่อนไขประการที่สองก็คือว่าการแตกไปเป็นอีกพัก
จะทำให้การกำหนดยุทธศาสตร์ทางการเมืองหลังจากนี้เนี่ย
หรือสมการการเมืองมันมีความคล่องตัวมากขึ้น
เช่นถ้าหลังการเลือกตั้งแล้วปรากฏว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ประสบความสำเร็จ
แต่พลังประชารัฐประสบความสำเร็จมากกว่าแล้วไม่สามารถจะจัดตั้งรัฐบาล
ในขั้วของพรรคร่วมรัฐบาลเดิมได้
ก็เป็นไปได้ที่อาจจะเกิดการไปจับมือกับฝ่ายค้าน
อย่างเช่นพลังประชารัฐกับพักเพื่อไทย
โดยในสมการนี้ไม่มีชื่อบนเอกประยุทธ์
เพราะฉะนั้นมันคล่องตัวกับการที่จะอยู่เป็นพักเดิมพลังประชารัฐ
แล้วก็ต้องมีชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดต

เพราะตรงนี้มันสะท้อนภาพไปเห็นนะครับว่า
ในสถานการณ์ของพรรคและการวางยุทธศาสตร์ของพรรค

มันทำให้เกิดความได้เปรียบมากกว่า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

รวมไทยสร้างชาติคุณทำไมคุณอยากจะให้คุณประยุทธ์เป็นนายกล่ะ
แต่อาจารย์เชื่อว่ารวมไทยสร้างชาติถึงยี่สิบห้าคนไหม
โดยณขณะนี้ถ้าสมมติว่าภาวะการออมกำลังเขารอนะครับ
ประมาณสักอีกหนึ่งเดือนเสร็จอย่างที่ท่านอาจารย์ยุทธพรเนี่ย
คุณประยุทธ์ถ้ามั่นใจว่าเสียงเนี่ยเออเอาว่าสามสิบบวกบวกเนี่ย

ก็ยังโอเคผมคิดว่านั่นพอเป็นไปได้
อันนี้หมายถึงสสเก่าที่เขาจะดึงเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมครับครับ

นายกรัฐมนตรีของรวมไทยสร้างชาติเนี่ย
เป็นจริงอย่างที่คุยไว้บอกถ้าเปิดตัวเนี่ย วี วี ไอ พี เลยนะ
แล้วถ้าชื่อเป็นพลเอกประยุทธ์ผมว่าเป็นแม่เหล็กไม่ยากนะ
จะเปิดตัวเมื่อไหร่แล้วเป็นแม่เหล็กได้ดีแค่ไหนนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าสมมุติเป็นชื่อพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาจริงๆเนี่ย อืม
สสส่วนหนึ่งจากพลังประชารัฐก็จะย้ายมานะแล้วก็อาจจะมีสสอีกส่วนหนึ่งจากประชาธิปัตย์ด้วย
นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ได้ยินกระแสข่าวเรื่องการย้ายพักสอสอประชาธิปัตย์ในร่วมสิบคน
แล้วก็บุคคลเก่าแก่ของพรรคอย่างเช่นคุณไตรรงค์สุวรรณคีรีก็ลาออกจากพรรค
แล้วหลังนั้นอีกไม่กี่วันได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ครับ อาจารย์
ผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาต่อ แล้วถ้า เขาคาดว่าคงไม่มีอะไรผิดเพี้ยน
แต่เป็นได้แค่สองปี หรือช่วงเวลาจากนี้ไป
เขาจะยุบสภาก่อนหรือรอจนครบวาระ เดี๋ยวอีกสักครู่
คือเอาล่ะเอาจะอะไรก็แล้วแต่จนจนลากให้ครบเนี่ยถ้าเป็นไปได้คือเป้าหมายสูงสุดนะครับ
เพราะว่าอย่าลืมสิครับว่าถ้าสมมุติว่าอยู่จนครบวาระเนี่ย
บางทีอาจจะมีตัวเปลี่ยนนะครับตัวเปลี่ยนเกมอะไรใหม่ๆเข้ามาแทรก
หมายถึงว่าดูกระแสมีพรรคการเมือง หรือจะมีประเด็นเรื่องกรณีนักร้องต่างๆ
นำไปสู่ร้องเรียนการยุบพรรคเนี่ยการอยู่อะไรเฉยๆเนี่ยบางทีมันเป็นไพ่ของใบชัยชนะอย่างหนึ่งนะครับ
ว่ารัฐบาลของคุณประยุทธ์ก็สามารถอยู่ครบเทอมได้ นะครับและในเวลาขนาดนี้
ก็จะมีการชงโมเดลของสูตรต่างๆ คุณภาคภูมิคงจะสังเกตข่าวในพื้นที่ฟีดข่าวต่างๆ
ว่าสองบวกสองว่าจะเป็นคุณประยุทธ์สองปีคุณประวิตรสองปีหรือแม้กระทั่งคุณอนุทินต่อจากคุณประยุทธ์อะไรต่างๆ อ่า
แต่คุณสังเกตไหมทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยคุณประยุทธ์อยู่ในทุกช้อยทางที่เลือก
คือไม่มีใครดีดคุณประยุทธ์ออกจากว่าสองปีจะเป็นประวิตรกับอนุอากาอนุทิน แต่จะมีประยุทธ์แทรกทุกทุก choice
เดี๋ยวผมมาถามเรื่องเรื่องโมเดลตรงนี้ต่อแต่ว่าแต่อาจารย์วันวิชิตมองว่า

ว่ารัฐบาลของบิ๊กตู่เนี่ยน่าจะอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
เผื่อมันจะมีตัวแปรของสถานการณ์อะไรมาก่อนการเลือกตั้ง
อาจารยุทธพรคิดว่า ยุบสภาหรือว่าครบวาระ
มีโอกาสยุบสภาสูงนะฮะซึ่งการยุบสภานั้นเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ธันวามกรากุมภามีนา
แต่ผมให้น้ำหนักกับการยุบสภาที่เดือนมีนาอาจจะครบวาระไม่กี่วัน
ทำไมอาจารย์ มันมีผลดีผลเสีย เพราะว่ามัน สองอย่างครับคุณอุ๋ยครับ
หนึ่งก็คือในเรื่องของการยุบสภาเนี่ยมันเป็นเรื่องเทคนิคทางการเมือง
กับอันที่สองก็คือว่าเป็นเรื่องเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
นะประการแรกในเรื่องเทคนิคการเมืองก่อนนะครับ
ในเรื่องเทคนิคทางการเมืองนั้นเนี่ยการยุบสภาจะทำให้เกิดการยืดระยะเวลา
ในการหาเสียงเลือกตั้งออกไปถ้าครบวาระเนี่ยต้องเลือกในสี่สิบห้าวัน
ถ้ายุบสภาสี่สิบห้าไม่เกินหกสิบยื่นออกไปอีกสองอาทิตย์
ถ้ายุบสภา กกตต้องจัดให้มีการเลือกตั้งภายในสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าไม่เกินหกสิบ
ไม่เกินหกสิบ ใช่ครับ และไม่เกินหกสิบวัน
ก็คือยืดออกไปอีกสองสัปดาห์นะพูดง่ายๆแต่ถ้าครบวาระ
ต้องเลือกภายใน สี่สิบห้า วัน คุณ
ไม่มีบวกหกสิบวันแล้ว ไม่มีบวกหกสิบวันแล้วอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่ง
แต่เรื่องที่สองนี่สำคัญอีกนะฮะ ยังไงฮะ
คือเรื่องของการย้ายพรรคครับเพราะว่าถ้าเป็นกรณีของการครบวาระ
การสังกัดพักของสอสอในการทรงสมัครเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาถึงเก้าสิบวันนะ
แต่ว่าถ้าเป็นการยุบสภาระยะเวลาดังกล่าวย่นย่อเหลือ สามสิบ วันแค่นั้นเอง
จะครบวาระก็คือ ยี่สิบสี่มีนา หกหก ครับ ยี่สิบสี่มีนาหกหก
ถ้าอยู่ ถ้าครบวาระแล้วเปิดให้มีการรับสมัคร ครับ ครับ
เลือกตั้งสอสอ พูดง่ายๆว่าต้องประมาณตั้งแต่นี่แหละครับ
ก่อนปีใหม่แล้วล่ะต้องนับไปละ อีกหนึ่งเดือนเนี่ยจะต้องมีการรับสมัครเลือกตั้งสส
ยี่สิบสี่มีนาก็ยี่สิบสี่เมษาถอยมาเก้าสิบวัน
ยี่สิบสี่เมษาถอยมาเก้าสิบวันสามเดือนก็คือ
จะต้องประมาณ ปีใหม่นั่น แหละนะฮะ นั่นแหละ ยี่สิบสามมีนา ยี่สิบสี่ธันวาถึงยี่สิบสามมีนาเขา เก้าสิบ
นั่นแหละครับ ภายในยี่สิบสี่ธันวาเนี่ย คุณต้องไปสมัครพรรคที่คุณจะลงเลือกตั้งด้วยแล้ว ครับ
นั่นแหละซึ่งวันนี้คุณอุ๋ยดูสิครับการย้ายพรรคของสสทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านเนี่ย
ตัวย้ายพักกันเยอะแยะบางคนย้ายแล้วก็มียอมลาออกจากสสมาเปิดตัวกับพรรคใหม่แล้วก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามการย้ายพรรคเกิดขึ้นเยอะแน่ ไม่งั้น ก่อนยี่สิบสี่ธันวานี้เขาก็ไม่ย้ายไม่ย้ายกันเต็ม
แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าการยุบสภามันถึงจำเป็นเพื่อให้ระยะเวลาตรงนี้มันเหลือแค่สามสิบวันไง
จากเก้าสิบวันนั้นจะเหลือแค่สามสิบวันถ้ายุบสภา เพราะฉะนั้นคุณไปย้ายพรรคกันตอนเดือนมีนาคม
ก็ยังทันก็ยังทัน ไม่งั้นยุ่งเลยนะแล้วมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันทั้งหมดนะ ไม่อย่างนั้นนี่ยุ่งเลยอยู่
ฝ่ายค้านก็ย้ายรัฐบาลมันไม่มีใคร
ปฏิเสธเรื่องการยุบสภาแน่นอน
นะฮะและ ในขณะ ครับเพราะถ้าย้ายพรรคเขาเขา ต้องลาออกจากพรรคเดิมใช่ไหมฮะ
ว่าเป็นการยุบสภาเชิงเทคนิคแบบว่า
ครบวันที่ยี่สิบสามแต่สมมุติคุณประยุทธ์
ยุบวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ได้

เพื่อให้การย้ายพักได้แค่สามสิบวันก็พอ
ใช่ครับเรื่องที่คุณอุ๋ยถามเมื่อสักครู่ถ้าย้ายพรรคเขาต้องลาออกไหม
ถ้ากรณีของการเป็นสอสอถ้าย้ายพักต้องลาออก
ลาออกหมดสมาชิกภาพสอสอไปด้วย
เพราะไม่ได้ถูกขับออกจากพักไม่ได้เป็นกรณียุบพัก
ถ้าเกิดสัญญาณไม่ชัดว่าจะยุบหรือว่าจะครบอะไรก็แล้วแต่สสเอาชัวร์ ย้ายไปพรรคที่เราจะอยู่ด้วยก่อน ครับ ก็ลาออกก็ไปลาออกท้ายๆ
วาระ ใช่ ใช่ สมมุติมีแปดสิบคน ก็หายไปแปดสิบคนนะสส ถ้าถ้าเขาจะเอายี่สิบสี่ธันวานี้เลยเพื่อความชัวร์เนี่ย ครับเพราะนั้นผมจึงบอกไงโอกาสจะยุบสภามันมีมากกว่าแน่นอน
เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยในเรื่องเชิงเทคนิคตรงนี้มันจะทำให้เกิดปัญหา
ที่คุณอุ๋ยบอกว่าถ้าสุดท้ายไม่ยุบสภาต้องไปลาออกก่อน
อันนี้คือเงื่อนไขในเชิงเทคนิคนะยังมีเงื่อนไขปัจจัยแวดล้อมของการเลือกตั้งอีก
สมมุติยุบสภา ยี่สิบสาม มีนาคม กกตเปิดรับสมัครเลือกตั้ง ยี่สิบสาม เมษา ครับ ครับ
ระหว่างนี้ ภายในสามสิบวัน ก็รีบย้ายพรรคกันซะ
เวลามันจะไม่ทันนะมันก็ต้องไปกุมภาก่อนเหรอ
มันก็เกิดการลาออกของสอสอเพื่อจะไปย้ายไปอยู่พักใหม่อยู่ดี
มันก็อาจจะมีในช่วงท้ายวาระบ้าง
แล้วบวกไปเนี่ยแล้วก็ภายในไม่เกินหกสิบวันเนี่ย
พูดว่าการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นประมาณปลายเดือนพฤษภาคม

นับคะแนนหรือจัดตั้งคอรมอก็ประมาณหนึ่งเดือนอะ โหวตนายกรัฐมนตรีโหวต
โหวตประธานรัฐสภาก่อนแล้วก็โหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ไปปลายมิถุนายนหรือต้นกรกฎาคมผมว่าเออ
เป็นไปได้ว่าถ้าวิธีคิดของของคุณวีรกรเนี่ยอาจจะมาลักษณะที่ว่า
การยุบสภาจะเกิดขึ้นช่วงการก่อนการครบวาระเพียงไม่กี่วันก็ได้ ครับ ใช่
แล้วมันยังเกี่ยวกับเงื่อนไขของการเลือกตั้งด้วย

เงื่อนไขก็คือว่าเรื่องของกฎหมายงบประมาณนะซึ่งวันนี้เราอาจจะบอก
กฎหมายประมาณผ่านแล้วนี่แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ใช่วันที่หนึ่งตุลาคมเนี่ย
เงินมันลงพื้นที่มันไม่ใช่อย่างนั้นนี่ครับ
มันต้องมีกระบวนการในการถ่ายงบประมาณเนี่ยลงไปสู่พื้นที่มีการจัดซื้อจัดจ้าง
ซึ่งกว่ามันจะเรียบร้อยก็ต้องอีก สองสาม เดือน ซึ่งนั่นก็คือประมาณปีใหม่ นะฮะ
แล้วก็ยังมีเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายค่าการประจำนะซึ่งโอเค
เรียบร้อยทั้งฝ่ายฐานพลเรือนไม่ได้มีแรงกระเพื่อมอะไรมากมายแต่กว่าจะเข้าที่ทั้งหมด
กลไกเหล่านี้กว่าจะพร้อมทำงานก็ต้องประมาณปีใหม่ นะแล้วในช่วงปีใหม่เนี่ย
ก็คงไม่มีใครสนใจการเมืองเท่าไหร่และในขณะเดียวกันมันก็จะมีข้อจำกัดทางกฎหมาย
ถ้าเกิดไปยุบสภาตอนนี้แล้วคนลงพื้นที่ไปดีไม่ดี
เดี๋ยวไปทำผิดกฎหมายเลือกตั้งงานเทศกาลด้วยปีใหม่ด้วยมันมีความเสี่ยงต่อผู้สมัคร
เพราะฉะนั้นเนี่ยการยุบสภาก็อาจจะเกิดขึ้นตั้งแต่หลังปีใหม่แล้ว
โดยเฉพาะเดือนมีนาคมมีความเป็นไปได้สูง ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ยุบช่วงนี้ก่อนปีใหม่เนี่ยไม่มีแน่ อาจจะน้อย
คิดว่าไปนู่นเลย ครับอาจจะมีนาคม เดี๋ยวเดี๋ยวผมพักครู่เดียว
ช่วงหน้ากลับมา อ้าวยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งนั่นแหละ
แล้วถ้าบิ๊กตู่เป็นนายกได้อีกแค่สองปีจะครบแปดปี
เขาจะเสนอโมเดลยังไงอะ เหมือนที่อาจารย์วันวิชิตค้างไว้เมื่อกี้นี้
เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิท่านผู้ชมครับคุยกันต่อเลยนะครับ
การเมืองไทยถ้าถึงการเลือกตั้งเนี่ยคือเอาละพักการเมืองต่าง
ถ้าเขามีแคนดิเดตนายกก็เสนอกันได้เต็มที่เพราะนายกสมัยหนึ่งก็ตามวาระก็สี่ปีใช่ไหมครับ
ตามรัฐธรรมนูลเป็นได้ไม่เกินแปดปีใช่ไหมอาจารย์
ถ้าอย่างนี้ ในในมุมมองของอาจารย์มองว่า จะเป็นตัวพลเอกประยุทธ์เอง
ว่าพักที่จะไปเป็นคันดิเดตนายกของเขาเนี่ย เขาจะเสนอโมเดลยังไงในการเลือกตั้ง
หรือว่าเขาจะเขาจะใช้โมเดลยังไงอะ
ตกลงพลเอกประยุทธ์จะอยู่แค่สองปีเลยฮะ
อันนี้ผม ผมไม่รู้อะสิคือ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราคุยกันนี่คือบนสมมุติฐานของคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญนะ

แล้วถ้าถึงเวลานั้นมีการแก้รัฐธรรมนูญล่ะ

แล้วถ้าถึงเวลานั้นมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ล่ะแล้วเอาเรื่องนายกแปดปีออกไปล่ะ
นี่มีคนนี่มีคนเขาเสนอให้ให้ถามไปตอนวันเลือกตั้งพร้อมกันว่าจะแก้รัฐธรรมนูลไหม
นั่นแหละครับแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงแล้วสุดท้ายพอเรื่องนายกแปดปีไม่มีอยู่อีกแล้วในรัฐธรรมนูญ
จะแก้รำนูนหรือร่างรำนูนใหม่ทั้งฉบับก็ดี ก็ไม่ต้องนับวาระพลเอกประยุทธ์

ผมถึงถามคุณอุ๋ยครับว่าตกลงพลเอกประยุทธ์ท่านอยู่สองปีเหรอฮะ
อาจารย์ยุทธพรชี้โพรงเนี่ยว่ากลัวมีคนจะพยายามเตรียมการแล้วนะเนี่ย
ผมมองอย่างนี้ครับว่าผมกลัวจะเป็นวิกฤตทางการเมือง

ถ้ามันเป็นคือการแก้รัฐธรรมนูญแก้เพื่อให้เอื้อประโยชน์อำนาจตัวเองนะครับ
ในประโยชน์ทางการเมืองเนี่ย ผมคิดว่าสังคมรับรู้อะไรได้เร็วขึ้น
ก็คงไม่ได้คิดอะไรเหมือนคนที่ฝ่ายที่เชียร์คุณประยุทธ์นะ
นี่กะจะชวนคุยว่าจะเป็นบิ๊กตู่สองบิ๊กป้อมสองหรือว่าบิ๊กตู่สองคุณอนุทินสองหรือบิ๊กป้อมสองบิ๊กตู่สอง นี่กลายเป็น โอ้นี่เป็นประเด็นที่ คือคนต้องระวังนะครับบางทีถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเพราะว่า
ประเภทแบบสอดไส้ประเภทลักษณะแบบนี้ คือถ้าไม่ไม่

แต่ว่าถ้าตัวเองอมพนำไม่พูดอะไรเลยเนี่ยแล้วมีคนแก้เพื่อตัวเองได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ย
ผมว่าจะกลายเป็นปัญหา นะครับเพราะว่าทุกวันเนี่ยที่คนเสนอโมเดลสองบวกสองแล้วท่านอยู่ทุกโมเดลเนี่ย
ไม่ว่าจะประวิตรหรืออนุทินจะมารอบหลังเนี่ย ที่เขาสยบยอมเพราะอะไรท่าน

ลองไม่มีสองร้อยห้าสิบสวสิครับไม่มีใครจะมาถามคุณประยุทธ์เลยคนนู่นเพื่อไทยก้าวไกล
จะผสมกับใครจะแลนสไลด์จริงไหม มันจะเป็นโจทย์ใหม่แบบนี้เนี่ย
แต่ทุกวันนี้ที่เขารู้เขาสู้ท่านไม่ได้เพราะท่านมีสองร้อยห้าสิบสว.
สวยังยังเหลืออีกหนึ่งปียังเลือกนายกได้อีกหนึ่งครั้ง
ใช่ครับถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด อย่างที่ท่านอาจารย์วริชิตบอกนั่นแหละ ร่วมเลือกกับสส
คือวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าตัวเลขพักไหนจะมาเท่าไหร่นะยังไม่เลือกตั้ง
แต่ที่แน่ๆพรรคสวเขานั่งรออยู่ละสองร้อยห้าสิบเสียง
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลไกในการเลือกตั้งวันนี้ยังอยู่กับบทบรรยัติมาตราสองร้อย
สอง ซึ่งเป็นบทเฉพาะการ นะที่สวยังมาร่วมโหวตเรื่องนายกได้
คราวนี้เนี่ยพอเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งเนี่ย
ถึงจะมีการออกแบบระบบเลือกตั้งอะไรไงหรือแม้กระทั่งการที่
ในสภาพจริงมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่าย
สวสองร้อยห้าสิบนั้นไม่กล้าที่จะโหวตสวนนะหรือแม้กระทั่งการรวมเสียงสส
ให้ได้เกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเลยไม่ต้องไปพึ่งเสียงสวเลย
อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ในสภาพความจริงมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
มันเกิดได้ยากเพราะสอสอนั้นมีความหลากหลาย
ทั้งในเชิงที่มาความหลากหลายทั้งในเชิงอุดมการ
ความหลากหลายทั้งในเชิงผลประโยชน์ทางการเมือง
ซึ่งโอกาสที่จะทำให้สสมีเอกภาพเหมือนสวเนี่ย
ที่เราเห็นเวลาโหวตอะไรเขาก็ตบเท้าซ้ายหันขวาหันคนแตก
น้อยมากหรือบางทีก็ไม่มีเลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก
เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้โจทย์ใหญ่วันนี้ของ
พลเอกประยุทธ์ก็ดีของพลังประชารัฐของรวมไทยสร้างชาติ
จึงไม่ใช่การเป็นพักอันดับหนึ่งแต่ขอให้เกินยี่สิบห้าที่นั่ง
เพื่อเสนอแคนดิเดตนายกได้นะแล้วสองพักเนี้ย
พักไหนมากที่สุดในระหว่างสองพักนี้

อาจารย์แต่ว่าต่อให้มีเสียงสองร้อยห้าสิบสว

แต่ถ้าเกิดเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยแล้วเสียงน้อยมากอะ
ครับไม่ต้องกังวล ถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้ จะอยู่รอดเหรอ
แม่เหล็กมันดึง มันดึงมันดูดอย่าง มันมีการดูด
กอดกันอยู่สามร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วแบบ โอ้ยไม่ง่าย
ชอบทำทางการเมืองอันนี้มันไม่ถูกต้องหรอกเพราะว่าต้อง
เคารพเจตจำนงของประชาชนนะนะท่านอาจารย์ก็ทราบดีอยู่แต่
ปัญหามันอยู่ด้วยคนในสภาเนี่ยเวลาเขาโหวตก็ไม่ได้คำนึง
ความชอบทำทางการเมืองคำนึงผลประโยชน์
ทางการเมือง คือกล้วยก็แจกมาแล้วเอาแค่มันแก้วเขา
โยนให้เขาก็กินฮะ เอาจริงๆคุณภาคภูมิ
ทีนี้การเลือกตั้งหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยเรา
สามารถมองภาพไปในในวันนั้นพอจะมองออกหรือยังว่ามันจะ
เกิดอะไรขึ้น อาจารย์พอพอมองออกกันไหม คือในส่วนผม
ผมมองอย่างนี้ว่าการที่คุณประยุทธ์จะปลีกวิเวกไปทำพรรค
รวมไทยสร้างชาตินะสมมุตินะจะเปิดตัวจริงๆเนี่ย
คิดว่าอย่างหนึ่งเป็นการกันปออีกคนนึงออกมาด้วยคือ
จะไปอยู่ในในโควต้าในสัดส่วนที่คุณประยุทธ์จะเก็บเก้าอี้
เสียงต่างๆในพลังประชารัฐที่เคยค่อนขอดจะเอาคืนขึ้นมาเนี่ยก็พูดอะไรมากไม่ได้
นึกออกไหมครับผม คิดว่าสามปอยังไงอยู่ด้วยกันคือพลเอกอนุพงศ์ท้ายสุดเนี่ย อ่า
จะอดทนได้ อันนั้นเป็นเกมแท็กติกอย่างหนึ่งที่แยกออกมาเพื่อนั้น
นำไปสู่ว่าการรักษาองค์คาพยพสามปอยังครบถ้วนอยู่เหมือนเดิม
ต่อให้เพื่อไทยได้มาเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นพักไหนได้มาเท่าไหร่
ยังไงซะเชื่อว่าทางซีกของ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดูที่กระแสสังคมถ้ากระแสสังคมรู้สึกว่า
รวมกันแล้วเกินสมมุติได้สักสามร้อยเสียง

รวมก้าวไกลเนี่ยรวมได้สามร้อยหรือใครก็แล้วแต่เนี่ย
แล้วไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลเพราะว่ากระแสสังคมจะกดดันไปยังสว.
กดดันอย่างคุณประยุทธ์ว่าจะเอาจุดยืนทางการเมืองอย่างไร
แม้ว่าสวเขาอาจจะไม่แคร์ประชาชนเลยก็ตามเนี่ย
คุณมีความสง่างามมีความชอบทำอย่างไร

หลายๆครั้งหลายคราในที่สังคมอาจจะตั้งคำถาม
ว่าพักร่วมรัฐบาลด้วยกันไม่ต้องไปถามเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ย

เสียงน้อยกว่าประชาธิปัตย์น้อยกว่าพลังประชารัฐ

มันคุ้มไหมในราคาทางการเมืองถูกไหมครับ
แล้วมันคือเกิดความสภาวะความง่อนแง่น

คือหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยผมว่ากติกาทางการเมืองของรัฐธรรมนูญหกสิบ
มันยังกำหนดรูปโฉมทางการเมืองให้ออกมาไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่
การเปลี่ยนเฉพาะเรื่องของรูปแบบวิธีการเลือกตั้งที่มีบัตรเลือกตั้งสองใบ
ก็อาจจะทำให้เกิดบางลักษณะที่หายไปเช่นเรื่องของพักจิ๋ว
พักเล็กก็อาจจำนวนน้อยลงนะแต่โครงสร้างอำนาจมันก็ยังอยู่กับอำนาจคสชอยู่
เพราะมันยังมีองคาพยพกลไกอื่นเช่นสวสองร้อยห้าสิบกรรมการยุทธศาสตร์ชาติ
เงื่อนไขในรัฐมนูลต่างที่มันกำกับรูปโฉมการเมืองให้ออกมาแบบเนี้ย
เหนื่อยใช่อย่างสมมุติว่ารัฐบาลใหม่ที่ไม่ใช่คุณประยุทธ์เนี่ย
เจอคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติมีคนมาร้องว่ารัฐบาลชุด

คือการเมืองมันอยู่ในภาวะที่ถูกควบคุมกำกับโดยรัฐธรรมนูญปี หกสิบเนี่ยที่เป็นกติกาใหญ่
เพราะฉะนั้นรูปโฉมของการเมืองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเฉพาะไอ้พวกเรื่องปรากฏการณ์เฉพาะหน้า
แต่ว่าตัวโครงสร้างการเมืองมันไม่เปลี่ยนนะฮะมันก็ยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทางการเมืองหลังการเลือกตั้งเราก็อาจจะเห็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าตาพรรคการเมืองบ้าง
อาจจะมีคนใหม่ทางการเมืองอะไรเข้าออกอะไรกันอยู่บ้างแค่นั้นเอง
หรืออาจจะมีคนเก่าซึ่งครั้งที่แล้วจะต้องหลุดไปด้วยผลของระบบเลือกตั้งจัดสรรปันส่วนผสม
ครั้งนี้ก็อาจจะมีนักการเมืองเหล่านั้นได้กลับมาบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ

ผมว่าใกล้เคียง ไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่หรอก ใกล้เคียง

ก็มีโอกาสสูงนะฮะเพียงแต่ว่าอาจจะสลับในเรื่องของบรรดาพรรคร่วมบ้างอะไรบ้างต่างๆเหล่านี้
อาจารย์ที่อาจารย์ยุทธพรพูดเอาไว้อะ เรื่องแก้รัฐธรรมนูญอาจจะไปแก้เรื่องของ การเป็นนายกแปดปีอาจจะไม่ต้องมีแล้วก็ได้เนี่ย
ครับ อันนี้คิดว่าในความเป็นจริงแล้วมันมันจะเกิดขึ้นเป็น
มันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้แต่อย่างที่บอกว่ากระแสต้านที่อาจารย์วิชิตท่านบอกเมื่อสักครู่มันก็มีโอกาสไงฮะที่คนอาจจะต้านเพราะเป็นเรื่องของประเด็นความชอบธรรมทางการเมือง
แต่ถามว่าการแก้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะฝ่ายค้านเขาจะเอาด้วยเหรอเพราะในเมื่อต้องอาศัยเสียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยในการแก้รัฐธรรมนูญของพรรคที่ไม่มีที่นั่งที่เป็นรัฐมนตรีหรือรองประธานสภา
แต่อย่าลืมนะครับว่าฝ่ายค้านเนี่ยไม่ได้เฉพาะในส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่รวมถึงบรรดาพรรคเล็กพรรคจิ๋วด้วยนะเพราะเขาไม่ได้บอกว่าฝ่ายค้านนะเขาบอกพรรคที่ไม่มีที่นั่งเป็นรัฐมนตรีหรือรองประธานนะครับ
อาจารย์ผมขอสั้นจะหมดเวลาอาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมที่เขาจะแก้กัน
คือถ้าแก้ก็ตัวใครตัวมันครับแล้วผมเนี่ยอย่างหนึ่ง
ผมสอนรัฐศาสตร์ผมคงสอนหนังสือลูกศิษย์ไม่ได้ต่อไปอะ อาย ถ้าจะมา
ยืนยันความชอบทำอะไรบางอย่างเพื่อใครบางคนผมรับไม่
ได้เหมือนกันเดี๋ยวอนาคตรอดูกันไว้ชวนมาคุยใหม่เรื่องการ
เมืองนะฮะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับอาจารย์
ครับขอบคุณครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันพรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี